ไปดูร้านส้มตำนี่ข้างหลังนี่ระทึกเลยฮะ
ค่ะแม่ค้าก็ตำอยู่ตำอยู่
กำลังจะตำส้มตำให้กับลูกค้านั่งอยู่ ห้าหกคนปรากฏ ค่ะเออ
คลื่นพังถล่มลงมาลงน้ำหมดเลยคุณผู้ชม

เดี๋ยวมันมันซุดลาบอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห แล้วคนข้างในอะ ซุดไปหมดเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง โอ้โหก็มีบาดเจ็บเล็กน้อยเหมือนกัน
คุณผู้ชมนี่ชาวบ้านมาดูกันเยอะเลยครับ เป็นชุมชนคลองตะเคียนหมู่หนึ่งอำเภอพระนครศรีอยุธยาช่วง
บ่ายเมื่อวานนี้เองนะทีมกู้ภัยสมาคมอยุธยารวมใจครับ
นำตัวคนเจ็บสักห้าหกคนเนี่ยส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาไปละ
ตอนกู้ภัยไปถึงนี่ก็ไปเจอพวกซากร้านด้วยที่สร้างด้วยไม้

ส้มตำยังเออผักเผือกอะไรยังอยู่เต็มเลย
โอ้มันลงไปในน้ำหมดเลยข้าวของเสียหายหมดครับ
แล้วก็แผ่นกระเบื้องหลังคาก็แตกเสียหายเกลือดเลย
ไปถามลูกสาวเจ้าของร้านแล้วก็เป็นแม่ค้าด้วยนะ
ชื่อคุณชมพูนุษย์แก่นตะเคียนเขาเล่าให้ฟัง
นี่ทางซ้ายนี่คุณชมพูนุษย์ ก็หนูกับแม่ขายส้มตำอยู่มาสี่ปีแล้วนะ
ตอนเกิดเหตุหนูก็ยืนตำส้มตำกันอยู่มีลูกค้าอยู่ในร้านสักหกคน

ทีนี้ถล่มทันทีเลยครับก็ทำให้ลูกค้าได้บาดเจ็บ

ส่วนพี่เสื้อน้ำเงินเป็นแม่ค้าขายผักสด
ชื่อพี่สุพัตราแต่ร้านพี่สุพัตราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านส้มตำนะ
เขาเล่าให้ฟังว่าพี่ยืนขายอยู่ก็ได้ยินเสียงเสียงไม้หักนี่แหละ
สักพักหนึ่งเห็นร้านถล่มลงต่อหน้าพี่เลย
ด้วยความตกใจรีบวิ่งมาดูเลยนะเห็นลูกค้าร้านส้มตำ
ก็มีบาดเจ็บกันไปหลายคนเหมือนกัน
ชาวบ้านในพื้นที่ครับพี่เสกสรรนี่คนนี้รู้จริง
บอกโอ้โห ผมสงสารแล้วก็เห็นใจครอบครัวร้านส้มตำมาก
เพราะเท่าที่รู้เนี่ยฐานะก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วย
ซึ่งร้านนี้จริงแล้วมีองค์กรการกุศลเขามาสร้างไว้ให้นะ
ส่วนที่ดินก็เป็นของชาวบ้านเป็นชาวบ้าน ใจดีที่อนุญาตให้ ตัวแม่ค้ากับ แม่ของแม่ค้าเนี่ยมาปลูกสร้างกันเป็นร้านขายส้มตำนี่ปลูกมาหลายปีแล้วนะ ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ ร้านนี้ก็เจอน้ำท่วมขังอยู่นานเพราะว่าอยู่ ในอยุธยาไงคุณผู้ชม อืม ค่ะ
คาดว่าสาเหตุอาจจะมาจากโครงสร้างหลังคามันรับน้ำหนักไม่ไหวก็เลยพังถล่มลงมาแบบนี้แหละครับโอ้โหน่าเห็นใจจริงๆฮะ นี่แต่พอฟังข่าวดอมคูคือร้านถัดไป
เออก็กลัวแล้วนะ ก็หวั่นแล้วนะว่าเอ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ ต้องกลัว โอ้
ตอนแรกผมก็นึกว่าไอ้ซุดซุดแค่เอียง นิดๆหน่อย ไม่อะมาทั้งร้านเลยอะ ราบเลย นะครับยังไงก็ดูรากฐานของสิ่งปลูกสร้างให้ดีด้วยนะครับ ครับ